คุณผู้ชมฮะเรื่องดราม่านี้แหละครับ
ราม่าเดือดก่อนจะจบลงด้วยดีนะฮะ
หลังจากที่กระทิงดุกระทิงสีแดงคันนี้นะ

ปรากฏว่าเลี้ยวขวากระทันหันแล้วจนรถกระบะเข้ามาชน
ตอนแรกนะภาพเหตุการณ์เนี่ย

เพราะว่ามีการรายงานนะครับบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ

เวลาประมาณหกโมงสิบนาทีตอนเย็น
ตำรวจเอกวิเชียนรองสาววัดสอบสวนสพสวรรคโลก
เหตุวสี่สิบฮะก็คือรถยนต์ปิกอัพเฉียวชนรถเก๋งลัมโบกินี่สีแดง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสวรรคโลกศรีสำโรงฝั่งตะวันตก
บริเวณแยกทางเข้าสนามบินนะครับเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
พอเป็นข่าวนี้ออกมาโอ้โหหลายคนบอกอุ้ยพลิกอัพชนรถหรูเลยเหรอ
เพราะในข้อความนี้รถยนต์พลิกอัพเฉียวชนรถเก๋งลัมโบกินี่สีแดง
ใครที่เข้าไปดูในเพจของตำรวจก็คิดว่าโอ้โหปิ๊กอัพเนี่ยซวยแล้ว

เขาเนี่ยพลิกอัพข้อความที่โพสต์ดูแล้วเป็นการรายงานอุบัติเหตุตามปกตินะครับ
แต่จากนั้นไม่นานคุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามีคลิปวีดีโอที่แชร์กัน
บอกจริงแล้วพลิกอัพไม่ได้ไปชนเอง
แต่รถกระทิงดุสีแดงคันนี้อยู่ก็เลี้ยว

โอ้โหให้ดูสองมุมนะเดี๋ยวมีอีกมุม

นี่แหละฮะสรุปแล้วใครผิดใครถูก

เขาก็รายงานแค่รถยนต์พลิกอัพเฉียวชนรถเก๋งลัมโบกินี่นะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าใครไป
ใครถูกใครผิดนะนะแต่ทีนี้ฮะคนก็ไม่ค่อยพอใจแล้วฮะว่าโอ้โห
คนเขาไปโยนบาปให้รถกระบะรถพลิกอัพหมดแล้ว
แล้วพอคลิปมันออกมานี่ไง สาเหตุนี้ไงที่อยู่
กระทิงดุสีแดงลัมโบกินี่สีแดงอยู่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาทันทีดูแล้วเลี้ยวเลนสองด้วย

แล้วอยู่ดีเนี่ยคันเหลืองเลมอนเนี่ยหยุดแล้วนะ
แต่ว่าคันแดงเนี่ยคือมาเลี้ยวมาเลยแบบนี้
เข้ามาทางตรงเขาก็เบรกไม่ทันชนเข้ากลางลำเลย
นั่นสิครับหลังจากนั้นนะรถทัวร์มาคุณ
มาลงที่สพสวรรคโลกใช่ไหม ใช่
มาลงมาตำหนิตำรวจบอกให้ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุไม่ครบถ้วนนะฮะ

คุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นกลายเป็นดราม่าถกเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลนะคุณ
ประเด็นใหญ่เลยนะเนี่ย นะฮะทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะความคืบหน้าแล้วกัน
เพราะเมื่อวานมันมีความคืบหน้ามาส่วนหนึ่งว่า
คนขับรถลัมโบกินี่สีแดงก็จะชดใช้ ค่าเสียเวลา

เพราะว่าก็ยอมรับนะฮะว่าขับรถเลี้ยวกระทันหันนะครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้าทีมข่าวของเราไปที่สถานีตำรวจภูทรสวรรคโลกครับ
คุณผู้ชมฮะเราไปดูกันหน่อย
นี่กระบะคันนี้ที่เมื่อวานไปชนลัมโบกินี่
สภาพด้านหน้ารถกระบะทะเบียนผอพึ่งคอควายหนึ่งหก
สภาพด้านหน้าพังยับเยินนะครับ
ซึ่งคันนี้มีนายทวีชัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับครับ
ใกล้กันเนี่ยพบกระทิงดุหงออยู่ที่ลานจอดรถของโรงพักคุณ
ก็คือรถลัมโบกินี่สีแดงหมายเลขทะเบียนชชหอหีบ
สภาพประตูฝั่งคนนั่งด้านหน้าถูกชนยุบนะครับ
กระจกแตกโดยมีนางมาลัยแสดงตัวเป็นคนขับนะครับ
ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันด้วยดีนะคุณนะ
เคลียร์กันด้วยดีแลมโบกินี่ไม่ได้อยู่ที่โรงพักนะคุณ
คือลัมโบกินี่เขาก็ลากไปนะเมื่อวาน
เห็นคลุมผ้าแล้วก็จัดการอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว
เขาก็คงไปส่งอะไรประกันอะไรก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าทั้งคู่คือคนขับรถลัมโบกินี่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
แล้วก็คนขับรถกระบะเขามีการเคลียร์กันชดใช้กันเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้ร้อยเวรเจ้าของคดีคือร้อยตำรวจเอกวิเชียรชัยชนะพิรกุลเนี่ย
มีการเปิดเผยว่าเขาเคลียร์กันแล้วก็ตกลงกันภายหลัง
ค่าซ่อมรถกระบะจะให้นะให้รถกระบะเขา
ส่วนลัมโบกินี่เองเจ้าของจะดำเนินการซ่อมแซมเอง

ฝั่งคนขับกระบะเขาอาจจะต้องขับรถไปขนของไปขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

ทางฝั่งแลมโบก็จะให้ค่าเสียประโยชน์ตรงนี้ด้วย
อ่านะฮะคุณผู้ชมฮะส่วนกิจกรรมของกลุ่มคาราวานลัมโบกินี่เนี่ยฮะหลายสีนะคุณนะ

ทั้งนั้นเลยอะ คันยี่สิบสามสิบล้านเนี่ยฮะรวมแต่งก็เท่าไหร่กันไปแล้วนะฮะ
ทีมข่าวได้ตรวจสอบเพราะว่ากิจกรรมของคารวาลรถหรู
เดินทางทำกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดตาก
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ
ก็มีจำนวนรถที่เข้าร่วมประมาณ สี่สิบสอง คัน
รวมคนนั่งคนขับผู้โดยสารเลยที่มากันนะฮะเก้าสิบหกคนนะครับ
ยูทูปเบอร์ชื่อดังร่วมกิจกรรมด้วยในหลายคลิปนะ

หมายถึงสไปร์เองก็ออกมาพูดถึงกิจกรรมนี้
ครับส่วนวัตถุประสงค์ก็เพื่อสนับสนุนการประชาสัมพันธ์

แล้วก็ทำดีก็คือบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้
กับประชาชนพื้นที่สูงของจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มเขาเน้นย้ำคุณแบบนี้
เวลาสัมภาษณ์ใครของคนในกลุ่มเนี่ย
ใครก็ตามเขาจะย้ำเสมอบอกว่า
พวกเราขับไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นคลิปแล้วว่าเลี้ยวเร็วนะ
อันนั้นเป็นคลิปที่เขาเร่งสปีดนะในการตัดต่อนะฮะ
แต่จริงเขาบอกว่าเขาขับกันไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ได้มาขับซิ่งไม่ได้มาขับแข่ง
แต่มาขับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมเฉยนะครับ

แล้วก็แบ่งปันความสุขให้กับชาวเขา
ศูนย์พัฒนาราษฎรพื้นที่สูงจังหวัดตากที่อุทยานตากศิลป์นะครับ
ค่ะโอ้โหแต่เนี่ยคุณดิฉันไปเห็นในเพจของอะไรนะ
สุโขทัยนิวส์เนี่ย ใช่ฮะเขารายงานอะไรเพิ่มไหมฮะ
ใช่เขาแชร์บอกว่าจบดราม่าเสียลัมโบ
เจ้าเจ้าของจบดราม่าเสียลัมโบแล้วก็บอกว่าเจ้าของรถกระบะเนี่ยได้ รถคันใหม่แล้วครับ
เรื่องนี้นี่เราก็ถามตำรวจเหมือนกันนะ
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้คู่กรณีเขาไปตกลงกันเอง
คือณตอนนี้ก็ตำรวจยังไม่ได้รับการยืนยัน
ว่ามีการซื้อรถกระบะคันใหม่ให้กับเจ้าของรถกระบะแล้วจริง
ใช่เพราะว่าถ้าในสำนวนของตำรวจก็บอกว่าเป็นการชดใช้อะไรต่าง
ค่าเสียเวลาค่าเสียหายเลยนะฮะแต่ถ้าจะไปตกลงกันเองว่าจะซื้อรถกระบะคันใหม่ให้กับเจ้าของ
ก็คือพี่ทวีชัยเจ้าของรถกระบะก็ว่ากันไป นะฮะ ค่ะ